เป็นเรื่องของคนที่เลิกรากันไปแล้ว

ทีนี้พอฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วยไม่กลับมาคืนดี
ฝ่ายชายประเคนหมัดเท้าเข่าศอก
หน้าบวมตาแตกแบบนี้คุณผู้ชม
คือเธอโดนทำร้ายเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนมีนา
แล้วจนเดือนนี้ธันวาแล้วคุณผู้ชมทำไมคดีถึงไม่คืบ
ทีนี้ค่ะเพจของคุณกันจอมพลังเนี่ยนะโพสต์เรื่องนี้
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ มีอดีตแฟนมาตามง้อ

เธอก็เลยโดนเตะโดนต่อยใบหน้าบวมปูดตาแตกแบบนี้
ไปแจ้งความที่สพบ้านโป่งแล้วค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่เมษาแล้วผ่านมาจนตอนนี้คดีไม่คืบเลย
ก็เลยมาจากราชบุรีแล้วก็มาหาคุณกันจอมพลัง
เอารูปหลักฐานต่างมาให้คุณกันจอมพลังช่วย
วันนี้เนี่ยคุณกันก็เลยพาผู้หญิงคนนี้อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ
เธอบอกว่าเธอโดนอดีตแฟนคือนายเออายุสี่สิบเจ็ดปีทำร้ายร่างกาย
เลยนี่ค่ะไปยื่นหนังสือร้องทุกข์กับทางกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็มีทางด้านเลขา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อย่างว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์รับเรื่องเอาไว้
แล้วเดี๋ยวจะประสานไปยังพันธุ์ตำรวจเอกปียพงศ์วงเกรดใจ
ซึ่งท่านเป็นผู้กำกับที่สพบ้านโป่งจะได้เร่งรัดเรื่องสำนวนคดีให้นะคะ
เพราะว่าแจ้งความไปตั้งแต่ต้นเดือนเมษาใช่ไหมผ่านมานานแล้ว
ตัวของฝั่งผู้เสียหายเนี่ย เธอบอกแบบนี้ สามสิบ มีนา
อดีตแฟนนุ่มเนี่ยนะมาทำร้ายร่างกายตรงบ้านพักเธอเลยค่ะ
แล้วเขาก็เตะเข้าที่หน้าเตะเข้าที่เบ้าตา

พอฝ่ายหญิงล้มลงฝ่ายชายไม่หยุดค่ะเตะซ้ำเข้าที่หน้า
แล้วตัวฝ่ายหญิงก็เอาวัสดุเอาพวกของแข็ง
ของแข็งมาฟาดกลับไปจะป้องกันตัวเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นนะเธอไปตรวจร่างกาย
ขอใบรับรองแพทย์จะเอามาแจ้งความ
แต่ปรากฏว่าตำรวจไม่ได้ออกใบแจ้งความ
แต่เป็นใบลงบันทึกประจำวันแทน
ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งหลังจากโดนเตะโดนต่อยจนน่วมแล้วเนี่ยนะ
ฝั่งผู้ชายมาที่บ้านอีกรอบนึงจะขอไกลเกลี่ย

แล้วเธอก็ไปที่สพบ้านโป่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เธอบอกว่าโอ้โหจะยังไงเนี่ย
เพราะว่าเธอให้น้องสาวเธอที่เป็นชื่อเจ้าของบ้าน

ทำไมพอเธอมาแจ้งตำรวจถึงไม่รับเรื่อง
ทีนี้คุณผู้ชมไปฟังเธอหน่อยค่ะให้เธอเล่าให้ฟังค่ะ
เขาก็เตะเข้าที่ใบหน้าด้านขวา๑สังจนกระอักเลือดเลือดจะออกจมูกแล้วค่ะ
โอ้แล้วปมที่ทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ

ฝ่ายชายจะมาง้อพอง้อฝ่ายหญิงไม่คืนดีด้วย
ฝ่ายชายก็เลยยังหึงหวงอยู่แล้วก็ทำร้ายนะคะ
ประเด็นนึงที่ผู้หญิงเองยังคาใจ
ตำรวจทำไมพิมพ์ลายนิ้วมือของฝั่งอดีตแฟนสามรอบ
ถามไปเหมือนกันนะตำรวจบอกว่าลายนิ้วมือมันไม่ชัด

ทีนี้พอพิมพ์ลายนิ้วมือใหม่เธอบอกว่าอ้าวนี่ไง

เอ๊ะหรือว่าฝั่งอดีตแฟนรู้จักกับตำรวจหรือเปล่า

ทีนี้ผู้กำกับสพบ้านโป่งยืนยันนะ
เดี๋ยวสามวันเนี่ยยังไงก็จะส่งฟ้องอายการให้ได้

อยากให้กระทรวงยุติธรรมเร่งรัดคดีให้หน่อย
เพราะว่าเวลามาที่กระทรวงยุติธรรมมันจบทันทีเลยนะคะ
อันนี้จากที่เนิ่นนานมาเป็นแปดเดือนนะนะ